ส่วนช่วงนี้ครับมาดูข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลในเอเชียกันบ้างครับ
รอบคัดเลือกของโซนเอเชียรอบที่หนึ่งแล้วก็สองออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่ง ในสองรอบนี้
โดยเฉพาะรอบสี่สิบทีมสุดท้ายซึ่งเป็นรูปแบบการคัดเลือกในรอบหลัก
จะยังคงยึดรูปแบบเดิมกับเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ
คือรอบสี่สิบทีมเนี่ยคือรอบที่ทีมไทยอยู่ในนั้นนะครับ
สำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบแรก
ทีมที่มีอันดับหนึ่งถึงสามสิบสี่เรียงตามการประกาศอันดับโลก
เมื่อเดือนเมษายนจะผ่านเข้าสู่รอบสองโดยอัตโนมัติ
ซึ่งไทยนั้นอยู่อันดับที่ยี่สิบของเอเชียครับ
ผ่านเข้าสู่รอบสองโดยไม่ต้องแข่งในรอบนี้
ส่วนทีมอันดับ สามสิบห้าถึงสี่สิบหก จะแข่งขันในรอบประกบคู่เย่าเยือนนะครับ
อีกหกทีมเข้าสู่รอบต่อไป
ซึ่งในรอบนี้ครับมีทีมจากอาเซียนอย่างมาเลเซียลาวกัมพูชาต้องลงเล่นครับ
ที่รอบคันเลือกรอบที่สองซึ่งเป็นรอบหลักนั้น
แต่ละทีมจะถูกจับสลากออกเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละห้าทีม
แล้วก็คัดเอาทีมแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์ที่ดีสุดสี่ทีม
ผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายต่อไป
เหมือนที่เราทำได้ในสมัยที่ผ่านมา
ส่วนอีก ยี่สิบสี่ ทีมจาก ยี่สิบแปด ทีมที่ไม่ผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีม
ส่วนการแข่งขันบอลโลกโซนเอเชียรอบสิบสองทีม

ในรอบสุดท้ายเป็น สี่สิบแปด ทีมหรือไม่

มีกระโดดในการจับสลากวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
แล้วก็จะแข่งขันเกมแรกวันที่ห้ากัน
ยายนก็เน้นย้ำนะครับรายการบอลโลกรอบคัดเลือก
เนี่ยไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดให้แฟนได้ติดตามชมกันครับ